มาดูเรื่องราวดีเรื่องราวความรักกันหน่อยค่ะ

เราก็เลยส่งทีมข่าวไปตามให้ต่อ

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคุณยายเสียชีวิตไป

เขารักกันมานานมากคุณภาคภูมิ
เขาแต่งงานคุณตาแต่งงานตั้งแต่อายุ๑๘

อยู่กินกับคุณยายมาหกสิบเก้าปี

จริงค่ะแล้วก็คุณยายเสียชีวิตไปแล้ว
คุณตาก็คิดถึงตลอดเวลา
ก็เนี่ยไปไหนก็จะถือรูปคุณยายเอาไว้แบบนี้

แล้วเราไปคุยกับคนที่เขาอยู่ใกล้บ้านคุณตาด้วยนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยเพจแหม่มโพดำนะคะ
คุณตาอายุ๓๙แล้วคุณยายอายุ๘๒
แต่ว่าคุณยายเสียชีวิตไปด้วยโรคชรานะคะ
อยู่กันมาหกสิบเก้าปีค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านเลขที่เก้า
หมู่สองตำบลเนินมะกอกนะคะ
ที่อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
ก็ไปเจอคุณตาค่ะนี่ค่ะ
คุณตาซ้อนผูกพรมอายุเก้าสิบสามนะคะ

ใช่ยังแข็งแรงจริงความจำดีด้วยนักข่าวบอกแข็งแรงความจำดี
ก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยนั่งดูรูปคุณยายอะค่ะ
คุณยายชื่อว่าคุณยายลำไย
เสียชีวิตไปสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณตาก็เลยบอกว่าก็นั่งดูรูปคุณยายเนี่ย
อยู่ในมุ้งตื่นมาก็ดูก่อนนอนก็ดู
พอลงไปข้างล่างก็เอารูปคุณยายไปด้วยค่ะก็ไปนั่งแคร่
เนี่ยถือรูปมาด้วยคุณตาแข็งแรงมากนะ

ใช่เอาไปตลอดก็ไปนั่งที่แคร่ค่ะ

คุณตาก็นั่งพักผ่อนตอนกลางวันก็จะถือรูปตลอดเนี่ยค่ะ
คุณตาเล่าว่าแต่งงานตอนอายุสิบแปดนะคะ
คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานมาก
มีความผูกพันจนลืมไม่ลงจริง
คุณยายเสียชีวิตด้วยโรคชรา
แต่ตัวคุณตาเองก็เอารูปถ่ายคุณยายติดตัวตลอด
แล้วก็อยากจะบอกกับวิญญาณของคุณยายว่า
เรารักกันมาเนี่ยไม่ใช่วันสองวันนะ
ขอให้อโหสิกรรมถ้าเคยทำอะไรไม่ดีต่อกันไปค่ะ

คนเธอก็เป็นลูกสาวคนโตนะคะตอนนี้อายุห้าสิบ สามละ เป็นผู้ ช่วยผู้ใหญ่ บ้าน น้อง ชายอีกสอง คนชื่อ บำรุงอายุสี่สิบ แปด ชื่อวิมานอายุสี่สิบ สี่ น้อง ชายสอง คนก็ ทำงานบริษัท ตอน ก่อนจะ สิ้นลม แม่เขาก็ มา ดูใจเขาเขาก็ เข้าไป กอดแม่ เดี๋ยว พวก ลูกเขาเห็น

เธอก็สร้างบ้านใกล้เพื่อดูแลคุณพ่อ
ปแม่ลงจากกระไดแล้วก็มานั่งดู แล้วก็ถ่ายเขาไว้แล้วก็ให้ลูกดูนะ อ๋อที่คนที่ไปไปเอาขึ้นโพสต์เนี่ย คือ จ้ะ ลูกชายนะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นเขาก็ชอบหอบลงมาจากบ้านมานั่งดูมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เย็นก็เอาขึ้นบ้าน ไปไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
อยู่กันมาหกสิบเก้าปี

ค่ะคุณตาซ้อนกับคุณยายลำไยเนี่ย
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยนะคะ

ไม่เคยห่างกันเป็นคนดีทั้งคู่
เพื่อนบ้านบอกคุ้นตาเขาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยตายายเนี่ยรักกันมาก

เพื่อนบ้านไม่เคยเห็นคู่นี้ทะเลาะกันเลยอะค่ะ
ทำให้ตอนนี้คนในพื้นที่เขาบอกว่าเนี่ยคือเป็นคู่ชีวิตตัวอย่างจริง

ตอนที่ยายตายไปไหนก็ถึงลูก แล้วเมียเมียตายแล้วเนาะ คิดถึงเมียไง
คุณตาก็คงเหงาด้วยเนาะเคยมีคู่ทุกข์คู่ยาก พูดคุยกันทุกวัน
ใช่ ลูกหลานเพื่อนบ้านก็ต้องแวะเวียนไปคุยคุณตาบ่อยจะได้ไม่เหงา
ใช่ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณตาหน่อยก็เป็นกำลังใจ